มาติดตามเรื่องที่หลายคนอยากรู้กันหน่อยดีกว่านะคะ
สำหรับการเลิกราของนางเอกคนสวยแต้วนัทพรแล้วก็พี่ต้นอาจนั่นเอง
บกันมาตั้งสิบสี่ปีเกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้น
รวมไปถึงพอมีกระแสข่าวว่าเธอโสดแล้วมีหนุ่มตามจีบเยอะมาก
โดยเฉพาะไฮโซในวงการเมืองไทยเนี่ยเห็นว่ามีข้อมูลมาสามหนุ่มเลยทีเดียวนะคะ
แต่วงในวงในเขาชี้มาบอกว่าไม่ใช่แน่นอนค่ะ
เพราะว่าคุณต้นแฟนเก่าแต้วเนี่ยยังทักทายกันไปหาพีชในไอจีกันอยู่เลย
ล่าสุดไทยรัฐออนไลน์เขาให้ข้อมูลชี้เป้าชัดมาแบบนี้ค่ะว่า
หนุ่มที่ใกล้ความจริงจะได้หัวใจแต้วก็คือไฮโซหลวงพสุลิปตะพันลบค่ะ
เป็นลูกนักการเมืองชื่อดังซึ่งหลายคนได้ยินนามสกุลเขาคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นหูกันอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทหรูบนหาดกรรมลาที่ภูเก็ตด้วยค่ะ
โดยโปรไฟล์ของหนุ่มหลวงไม่เบาเลยนะคะที่แน่
คืออย่างที่บอกไปว่าเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
ของคุณสุวัสดิลิปตะพันลบแห่งพักชาติพัฒนา
แล้วก็ยังเป็นหลานชายของรัฐมนตรีประจำสำนักนายก

เป็นเพื่อนสนิทกับไฮโซเซนธราพุทธครูหาเปรมกิจ
สามีของคุณนิมิวนิษฐานเอง
แล้วก็แน่นอนว่าสนิทกันอีกหลายสาว
เหมือนเคยเห็นที่ไหนก็หนุ่มหลวงนี่แหละค่ะ

แต่ก็มีอีกหลายวงในที่เขายืนยันนะว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นคนที่มาวินที่สุดนะตอนนี้
แต่ดูหน่วยก้านเขาก็เหมาะสมกันนะคะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ